ยังมีเรื่องราวของอาหารที่มันย่อยยาว
ใช่เชื่อว่าหลายคนชอบทานมาก
พูดถึงข้าวหลามดีกว่าทั้งใหญ่ทั้งยาว
แต่ว่าถ้าข้าวหลามพูดเฉยหลายคนก็คิดว่า
ข้าวหลามหนองมนต์ใช่ไหมใช่สิแต่ว่าที่เราจะพาไปทานข้าวหลามเนี่ย
ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นข้าวหลามที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ
เขาการันตีความอร่อยด้วยกันได้รางวัลมาแล้ว

นี่เป็นฝีมือของนางทวีปถนอมวงนะคะ
ขายอยู่ที่บริเวณริมถนนหน้าวัดคุ้งวารีตำบล

ทวีปกับสามีจะช่วยกันทำข้าวหลามแล้วก็นำไปวางขาย

เพราะว่าข้าวหลามที่นี่จะส่งกลิ่นหอมไปทั่วบริเวณเลย

หลามที่นี่ได้รับการการันตีความอร่อย
รางวัลชนะเลิศจากเวทีประกวดอาหารพื้นเมืองประเภทข้าวหลาม
ในงานบวงสวงสักการะพ่อขุนศรีอินทราทิศของวัดคุ้งวารีมาแล้ว

ก็คือการที่เขานำข้าวเหนียวอย่างดี

มาผสมกับน้ำกะทิเกลือน้ำตาลทรายแล้วก็ถั่วดำ

จากนั้นนำข้าวเหนียวกรอกใส่กระบอกไม้ไผ่

ใส่กระบอกไม้ไผ่ที่ตัดเตรียมไว้สำหรับเผาก่อน
ใช่ต้องเตรียมกระบอกไม้ไผ่เอาไว้ก่อนด้วยนะคะ
แล้วก็นำใบตองอุดปาก

ครับไม่งั้นก็เดี๋ยวจะหายใจไม่ออกกันไปใหญ่
พูดไม่ได้ เขาบอกว่าที่นำใบตองมาอุดปากกระบอกเนี่ย
เพราะว่าเวลาเผาแล้วมันจะเพิ่มความหอม

ไม่ใช่อุดปากคุณอุดปากเจ้าข้าวหลาม
ค่ะขั้นตอนตามนี้แหละเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปเผานะ
เผาจนสุกวันหนึ่งเผาข้าวหลามได้วันละประมาณหนึ่งร้อยกว่ากระบอกคุณผู้ชม
เริ่มเผาตั้งแต่ตีสามที่เห็นอะไรแบบขาวไม่ใช่หมอกนะ
จริงแล้วร้านนี้เผาข้าวหลาม
มันเป็นหมอกเขาไม่ได้เผาแล้วมันควันเยอะขนาดนั้น
ล้อเล่นเขาเริ่มเผากันตั้งแต่ตีสามนะคะแล้วก็
จะมีลูกค้าเนี่ยแวะเวียนมาซื้อตลอดเลยพอเช้าหมดแล้ว

ขายดีมากขายดีมากสามกระบอกห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ
สำหรับผู้ที่สนใจแวะเวียนไปอุดหนุนกันได้
ร้านนี้เขาคอนเฟิร์มมาแล้วว่าเด็ดจริงอร่อยจริง
มีรางวัลการันตีความอร่อยด้วยค่ะ